เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงของไทยเนี่ย

ออสเตรเลียนี่ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเยอะนะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานนะครับ

ก็ได้มอบเสื้อสามารถ

นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการร่วม
ศูนย์อำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ

นายพอลโรบินลีอาร์ต

มอบเสื้อสามารถแล้วก็หมวกให้กับ
นายนรงศักดิ์ผู้บัญชาการสอร.

หลังจากที่ไทยสามารถช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า

ขอบคุณที่ไทยเห็นความสำคัญ

ให้มาร่วมทีมในการค้นหาด้วย

ใช่ความจริงเราต้องขอบคุณเขามากกว่าด้วยซ้ำ ค่ะใช่ค่ะ

นี่มันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก

ได้ให้ทีมของออสเตรเลียมาร่วมงานด้วยเนี่ย

มีความสามารถพอที่จะมาช่วยฝ่าวิกฤตได้

แล้วก็ปักโลโก้รูปจิงโจ้เอาไว้นะฮะ

เสื้อด้านขวาก็เป็นทงชาติไทยออสเตรเลีย
สื่อความหมายในการร่วมมือกันของสองประเทศนะครับ
ส่วนอามด้านซ้ายเป็นริบบิ้น
ไว้อาลัยให้กับจ่าแซมจ่าเอกสมานกุนัน
หน่วยซิลนอกราชการที่เสียชีวิต
ขณะเข้าไปปฏิบัติภารกิจดำน้ำในถ้ำ
แล้วด้านหลังก็เป็นข้อความนะฮะเขียนว่าหมูป่าสู้ๆนะครับ ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าในความเป็นจริงแล้วฝ่ายไทย ควรจะเป็นฝ่ายที่ต้องขอบคุณออส
ว่าทีมดำน้ำของออสเตรเลียแล้วก็ทีมแพทย์
เป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้
จนสามารถค้นพบแล้วก็ช่วยเหลือ
ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ
นอกจากนี้นะครับทางทูตออสเตรเลีย
ยังได้เดินทางไปพบกับคณะแพทย์
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็ได้มอบของขวัญฝากให้กับทั้งสิบสามคนด้วย
พร้อมกับคำอวยพรที่หวังว่าทุกคนจะแข็งแรงในเร็วนี้
ทูตออสเตรเลียยังบอกว่ากำลังเสนอแนวคิดในการฝึกร่วม

เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยพิบัติต่างที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมไปถึงการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ซึ่งในช่วงแรกอาจจะเป็นการฝึกร่วมระหว่างไทยกับออสเตรเลีย
โดยให้ผลัดกันเป็นเจ้าภาพในการฝึก
แล้วก็เชิญชาติต่างเข้ามานะฮะ ค่ะ